เดือดดาล ร้อนชา ฟิวขาด ขาดผึง มีอะไรอีกไหมมีคำไหนอีกไหม จริง ค่ะ เออ
ชูวิทย์ฟิลขาดถมน้ำลายใส่หน้าคนดัง
คุณผู้ชมครับปมเงินทอนรถไฟฟ้าสายสีส้ม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่พักไหน
ภูมิใจ ไทย ภูมิใจ ไทย ภูมิใจไทย อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ตถมใส่หน้าคนดังนี่คนดังนี่ใคร
เขานั่งคู่กันกันคู่กันแล้วแต่เป็นรูป
ค่ะ อ๋อ อ๋อเป็นรูปเฉยๆ เป็นรูป
เมื่อกี้นะ เงินทอนรถไฟฟ้าสายสีส้ม
คมนาคมผมโยง ให้ดู พรรคภูมิใจไทย นะครับอะอ่าค่ะ รัฐมนตรีศักดิ์สยาม
คุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องโทษของกัญชา
นโยบายพักนี้เป็นพักไหน ภูมิใจไทย

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจร้านกัญชาในโรงแรม
เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแหละ
นะครับเจ้าหน้าที่จากกรมการแพทย์
แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขสามคนนี้ฮะ นะครับ ครับ
ของชูวิทย์กระมวลวิสิตไปตรวจสอบร้านกัญชาในโรงแรมฮะ พอ
เจ้าหน้าที่มาถึงครับนายชูวิทย์เดินเข้าไปถามถึงเหตุผลว่า
ทำไมเพิ่งมาตรวจล่ะ นะ
เออ เพราะพูดเรื่องกัญชาใช่ไหมเพราะคุณชูวิทย์พูดเรื่องกัญชาใช่ไหม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าเพิ่งได้ข้อมูลมา
มี เยาวชนมาซื้อ คุณ เคยออกกฎ บ้างหรือเปล่า คุณเคยออกนาย ชาวิทย์ ก็นายชูวิทย์ เลยกัญชา กับชูวิทย์ปนกันเลย
นายชูวิทย์จึงยืนยันกับเจ้าหน้าที่บอกว่า ร้านที่มาตรวจเนี่ยตอนนี้เป็นพื้นที่ให้เช่า
ซึ่งได้รับใบอนุญาตให้เปิดตามกฎหมาย
แล้วย้ำเสียงดังว่า อนุทินสั่งมาใช่ไหม อนุทินสั่งมาใช่ไหม
นายอนุทินคือนายเนวินชิดชอบใช่ไหม
ผมไม่ได้พูดนะคุณชูวิทย์พูด
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่ามาตรวจตามหน้าที่
หลังจากนั้นก็กะโอ้โห

นี่ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูใจเย็นนะเดี๋ยวให้ดู

เจ้าหน้าที่กลับไปแล้วชูวิทย์อารมณ์ค้างครับ

บอกว่าเขาถูกกันแกล้งกวาด

โอ้โหหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมฮะ
มีการถมน้ำลายใส่หน้านะครับ

นี่ฮะ โอ้โหไม่เคยเห็นคุณชูวิทย์แบบนี้เลยนะ

อืมนะฮะคุณผู้ชม

ไอ้กระทรวงสาธารณสุข โถ

มึงมาวันที่กูพูดเรื่องกัญชา
พี่สนธิ อยากจะเชียร์เรื่องกัญชา ก็เรื่องของพี่ ส่วนผม
จะพูดเรื่องโทษของกัญชาแล้วไปหนักกระบานใคร
ก็กูไม่เห็นด้วยอะจะทำไม มึงอยากจะปิดโรงแรมกูเหรอ
ปิดไปเลย คนอย่างกูอะไม่เคยกลัวใคร
มึงจะถล่มกับกูไหม ไอ้ภูมิใจไทย กูจะถล่มกับมึงเอง
ทำไม ทำอะไรกู ฮะ ทำไม
ผมรู้จักกับคุณชูวิทย์มาผมตามทำข่าวคุณชูวิทย์มา
สมัยที่ผมยังเป็นนักข่าวจนกระทั่งตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้เจอท่านแล้ว
ผมไม่เคยนะผมว่าผมเคยเห็นจังหวะคุณชูวิทย์มามา
มาหลายจังหวะแล้ว ผมไม่เคย จำได้ไหมตอนที่เขาเคยปะทะกับ
คุณ สันทนะเออ ใช่ คือแต่เอาจริงนะ สันทนะนั่นก็ว่าเดือดแล้วนะ
เวลาที่แบบคุณชูวิทย์ออกมาก็จะมีเหมือนกับเป็นอุปกรณ์ประกอบ
เป็นปี๊บเป็นตะเกียงเป็นอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว มีอะไรบ้าง
ใช่ ภาพแรกของคุณชูวิทย์คุณจำได้ไหม
ว่าเปิดตัวเนี่ยภาพอะไรภาพอะไร ถือค้อนใช่ไหม ถือค้อน
ทุบ อ่าง หน้าสภา ทุบอ่างหน้าสภาหลังจากนั้นอุปกรณ์ แค่นั้น ไหม อ่าอ่าอ่าอ่า
ประกอบฉากมันต้องมี ถ้าไม่มีไม่ใช่ชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ นี่ไง วันก่อนเพิ่งล้างหน้าใช่ไหม
มีล้างหน้าด้วย เออ แต่ว่าอะทั้งคุณผู้ชมพี่เบิร์ดดอมยอมรับไหมล่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าตามข่าวคุณชุวิตมารอบนี้ดูเดือดจริง ดูเดือด
ผมไม่เคยเห็น ขาดผึง สุดฟิลขาดจริง เออ
เลยคุณชูวิทย์บอกว่าไม่กลัวใคร นะฮะชีวิตผ่านคุกตารางมาแล้วหลายรอบ
ไม่กลัวที่ต้องชนกับใครยืนยันไม่ได้รับใบสั่งจากใคร
ให้มาถล่มพักภูมิใจไทยอย่าโยงไปเรื่องการเมืองนะครับ
เพราะสิ่งที่ทำคือการทักท้วงผลกระทบและโทษของกัญชาที่มอมเมาเยาวชน
คุณผู้ชมว่ายังไง คุณผู้ชมว่ายังไงกับสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดออกมา
ไปดูปฏิกิริยาของคุณอนุทินชาญวีรกูลมั่ง ท่านออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ไม่รู้ ไม่รู้ เรื่องที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตรวจร้านกัญชาของนายชูวิทย์
ไม่ได้กันแกล้งด้วย ส่วนที่นายชูวิทย์พาดพิงไปถึงนายเนวินชิดชอบว่าอยู่เบื้องหลัง
นายอนุทินยืนยันว่านายเนวินเป็น พี่คนหนึ่งที่นับถือ Jamais
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน นายอนุทินก็ยอมรับว่ารู้จักคุณชูวิทย์มามากกว่าสิบปี
ส่วนใหญ่จะเป็นการให้กำลังใจกันไม่เคยมีอะไรที่ขัดแย้งกัน
คิดไม่ออกเลยว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วประกาศตัดความสัมพันธ์กับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ
ผมถามว่าบ้านเมืองเนี้ย ผมขอเก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ดีกว่านะครับ
แบบนี้เนี่ยก็ชาตินี้ก็คงไม่ต้องคบอะไรกันอีกแล้ว
มันเป็นเรื่องของ พักภูมิใจไทยด้วยเป็นเรื่องของบุคคลที่ผมเคารพด้วย
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็คงลำบาก
ด้วยเอาคลิปเก่า คลิปเก่ามากแค่ไหนอะ คลิปเก่าสมัยที่นายอนุทินปราศัยเรื่องกัญชา
ไปเปิดบนเฟซบุ๊คส่วนตัวครับ
แล้วโพสต์บอกว่าตัดสัมพันธ์ก็ตัด
แล้วคุณชูวิทย์ก็ยังวิจารณ์ว่าถ้าปล่อยภูมิใจไทยกลับมา
ก็ได้ยืมจมูกเนวินหายใจคงพัง
ผมไม่ได้พูดทั้งหมดชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ

ทยอยเปิดตัวผู้สมัครสอสอของภูมิใจไทยหรือเปล่า
เพราะว่ารอบนี้เขาบอกจะลุยเอากรุงเทพให้ได้